ความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองในไทยนะครับ
วันนี้ประธานกรกตออกมาพูดถึงเรื่องการจัดการเลือกตั้งนะครับ
ว่ากรกตมีความพร้อมในการที่จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ในความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองครับ
ความทรงจำคือชื่อเพลงลำดับที่เจ็ด
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแต่งขึ้นล่าสุด
มีเนื้อหาย้ำเตือนให้นึกถึงความทรงจำที่ประเทศไทยเคยแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ดังนั้นขอให้ทุกคนอย่าลืมเรื่องนี้
ทำเพื่อประเทศไทยไม่ให้กลับมาเจอเหตุการณ์ซ้ำเหมือนเก่า
เพลงนี้ถูกนำมาเปิดขึ้นครั้งแรกเมื่อเช้านี้
ขณะที่ผลเอกประยุทธ์เป็นประธานในงานมหกรรม
แสดงผลการดำเนินงานโครงการตามแนวทางประชารัฐ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
คาดพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
จะประกาศไม่เกินเดือนมกราคมนี้

รัฐบาลไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะตอบคำถามนี้ได้

จะเกิดขึ้นไม่เกินช่วงเดือนมีนาคม
หมายกำหนดการ ในเดือนเมษายนเต็มเดือนนั้นออกมาหมดแล้ว

เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรกับกรกต.
ท่านดูหมายแล้วท่านคิดเองก็แล้วกัน
แล้วก็เลือกตั้งในเดือนไม่เกินเดือนมีนาคมก็แล้ว
คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดอบรมเผยแพร่ความรู้
การเลือกตั้งสอสอให้กับทหารสังกัดกองทัพบก
และรอดอจิตอาสากว่า สองหมื่นห้าพัน คน
ให้ช่วยอำนวยความสะดวกหน่วยเลือกตั้ง
เชื่อว่าจะทำให้มีบัตรเสียไม่เกินร้อยละสอง
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกตย้ำว่า
กรกตพร้อมจัดการเลือกตั้งและประกาศผลในกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ส่วนที่นายกรัฐมนตรีให้กรทเป็นผู้ชี้ขาดกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบวันนั้นเห็นว่า

และกรกตยังไม่มีการพูดคุยหรือประสานไปยังกรท.
กว่าจะมีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้วเท่านั้น
ขณะที่แปดพักการเมืองตั้งใหม่
เสนอให้กรกตเลื่อนวันเลือกตั้งออกไป
เพื่อให้ไม่กระทบกับพระราชพิธีสำคัญ
พร้อมเรียกร้องให้แก้ไขหรือเสนอให้คอสชใช้มาตรา สี่สิบสอง
กำหนดให้พักการเมืองที่ได้จัดตั้งก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว
ให้ได้รับการจัดสรรเงินกองทุนเพื่อการพัฒนาพักการเมือง
เพราะทำให้พักการเมืองที่จัดตั้งในภายหลังเสียเปรียบ
ส่วนพักการเมืองที่พร้อมลงเลือกตั้ง
ก็เดินหน้าพบปะประชาชนในพื้นที่
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ลงพื้นที่ปลายด้ามขวานจังหวัดยาลาและปัตตานี
ขอโอกาสคนกล้าเข้ามาพัฒนาประเทศ
มั่นใจสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้
ส่วนภาคเหนือนายสุเทพเทือกสุบัน
ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ลงพื้นที่คารวะแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่
แม้จะเจอกับพ่อค้าแม่ค้าหน้าบึ้งใส่
พร้อมแสดงปฏิกิริยาไม่ต้อนรับ
แต่นายสุเทพก็ยังเดินต่อไป
และยอมรับได้หากวันเลือกตั้งเลื่อนไปอีก สองถึงสาม สัปดาห์

ค้าขายไม่ได้ ในตลาด
อันนี้ก็นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่
แล้วก็เขาก็ไม่ต้องการให้บ้านเมืองกลับไปแบบเดิม
ส่วนอีกพักที่ได้รับเสียงตอบรับดีไม่แพ้กัน
ชัชวานคงอุดมหัวหน้าพักพลังท้องถิ่นไทย

ศาลหลักแดนเมืองเชียงใหม่ลำพูน
ตั้งอยู่ระหว่างบ้านปากกองหมู่ที่ห้า
ตำบลและอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
มีชาวบ้านเข้ามาทักทายพร้อมถ่ายรูปคู่ด้วย

ต่างก็เอ่ยปากชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อมาก